เราไปที่ข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดดูสบาย

แล้วก็คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ ครับ
เขาบอกว่ามีภาพภาพหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ

ที่อยู่ใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางอ่าวไทย

เป็นภาพฉลามวานขอความช่วยเหลือว่างั้นนะครับ

มีเชือกติดหางยาวสิบเมตรนะครับ ครับ

แชร์คลิปฉลามวานตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ

ว่ายน้ำมาที่บริเวณแท่นขุดเจาะปิโตเรียมกลางอ่าวไทย
โดยมีเชือกขนาดใหญ่นะครับยาวกว่าสิบเมตรรัดโคนหางอยู่
ทำให้ฉลามวานว่ายน้ำด้วยความยากลำบากครับครับ
นี่แหละครับภาพที่เห็นนะครับยาวแบบนี้แหละฮะ

คาดว่าฉลามวานตัวนี้น่าจะว่ายน้ำมาใกล้แท่นขุดเจาะ

เจ้าหน้าที่ท่านขุดเจาะพยายามหาทางช่วยเหลือแต่ไม่สามารถช่วยได้ครับ
ถ่ายคลิปนำมาโพสต์เพื่อให้ประสานหน่วยงานเข้าให้ความช่วยเหลือต่อไป

นายสิทธิโรธแก้วหนองเสม็ดเลขานุการเครือข่ายกลุ่มดอกไม้ทะเล
เพื่อการอนุรักษ์เกาะพงันเขาก็บอกว่า
ได้ประสานงานไปยังกองทัพเรือและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เพื่อพยายามช่วยเหลือต่อไป
โดยระบุพิกัดการพบฉลามยาเอ่อทะละ
นั่นแหละนะฮะ พบฉลามวาฬโทษทีนะครับแหมตื่นเต้นฉลาม
นะฮะ ครับผม ตัวใหญ่มากนะฮะ ตื่นเต้นเมื่อเห็นฉลามวาฬเนี่ยเนาะ
พบฉลามวานพิกัดอยู่ที่ลัติจุดเก้าองศายี่สิบสี่ลิบดาเหนือ
และลองจิตจูด หนึ่งร้อยหนึ่ง องศา ยี่สิบสี่ ลิบดาตะวันออก
ห่างจากชายฝั่งทะเลจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ สองร้อย กิโลเมตร
ซึ่งหน่วยงานก็ได้ออกค้นหาเพื่อช่วยเหลือได้แล้วนะครับ
แต่ว่าคือเห็นแต่พิกัดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ

ให้ข้อมูลว่าดูจากสภาพเชือกที่เห็น
เป็นไปได้ยากที่จะติดหางฉลามวานได้อย่างนี้
เพราะลักษณะลักษณะเชือกที่ติดแบบเดียวไม่มีอวนติดมา
เป็นเรื่องที่แปลกมากอยากให้มีการตรวจสอบก่อน
เพราะอาจเป็นการลักลอบจับฉลามวาน
เพื่อส่งขายอควาเลียมในต่างประเทศหรือเปล่านะครับ
อาจจะเป็นไปได้นะครับโอ้น่าสงสารมากนะครับ
เขามาขอความช่วยเหลือนะครับ
โอ้โหปลาฉลามวานใหญ่ขนาดนี้นะครับ
คนก็จะไปช่วยก็ไม่ได้นะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไง
เจ้าหน้าที่ก็อยู่บนแท่นขุดเจาะนะครับดูภาพแบบนี้นะฮะ
วิเคราะห์แล้วนะครับโอ้นะฮะขอให้รอดนะฮะ
แต่ตอนนี้เป็นภาพออกมาแล้วเจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้ว
น่าจะมีการตามไปช่วยเหลือเร็วนี้แหละนะฮะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะคะ